คุณผู้ชมคะเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมามีคดีที่คนร้ายบุกเข้าไปใช้ปืนจ่อยิงสองสามีภรรยาเสียชีวิตคาบ้าน
เรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะตอนแรกเนี่ยตำรวจตั้งปมเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความโกรธแค้นส่วนตัว
เรื่องของการปล่อยเงินกู้หรือเปล่าหรือว่าเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าตัวสามีที่ตายเนี่ยนะคะเคยเป็นผู้ต้องหาเคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาก่อน
แล้วก็เพิ่งถูกปล่อยตัวมาเมื่อสองปีก่อนแต่ปรากฏว่าพอจับคนร้ายได้แล้วเนี่ย
คนร้ายบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยาเสพติดมันไม่ใช่เรื่องของเงินกู้อะไรหรอก
มันเป็นเพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยชอบไปวางยาเบื่อแมวหมาที่บ้านเขาเลี้ยงเนี่ย
ตายไปหลายตัวและฟางเส้นสุดท้ายที่เขาตัดสินใจลงมือก่อเหตุ
เพราะว่าไปวางยาเบื่อสุนัขตัวโปรดของลูกสาว จนสุนัข ตาย อ้า ว
คนร้ายบอกว่าถึงขั้นไปยืมปืนเพื่อนบ้านนะแล้วบุกเข้าไปถึงบ้านผู้ตายเนี่ย
เห็นผู้ตายนอนอยู่บนโซฟายิงซะเลย คือแค้นมากบอกทนไม่ไหวจริงๆ คือ
ฟางเส้นสุดท้ายก็คือหมาตัวโปรดของลูก ถูกวางยาเบื่อ อืม
กรณีนี้นะคะเป็นคนร้ายใช้ปืนขนาดจุดสามแปดค่ะ
จ่อยิงนายเกรียงไกรอินทนาคมหรือดำอายุห้าสิบเก้าปี
และนางสุทัศน์อินทนาคมหรือเจ๊หม่ำอายุห้าสิบสองปี
สองสามีภรรยาเสียชีวิตในบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจสืบสวนสอบสวนทั้งจังหวัดชุมพรและภาคแปดก็ลงพื้นที่
ตรวจสอบหาพยานแวดล้อมอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ย
่งประเด็นสังหายไปที่เรื่องของการปล่อยเงินกู้
เรื่องของการฆ่าล้างหนี้เรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าตัวสามีที่เสียชีวิตเคยถูกจับ
เรื่องของการค้ายาเสพติดเพิ่งพ้นโทษออกมาได้สองปีเองค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้ว
คือนายสมบุญบุญจันทร์อายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอเมืองชุมพรเนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนบ้านอยู่ติดกันกับผู้ตายนี่เลยค่ะ
คนที่ก่อเหตุสารภาพเลย
นายสมบูรณ์สารภาพว่าที่ก่อเหตุนี้
เพราะไม่พอใจนางสุทัศน์
ใช้ยาเบื่อไปฆ่าแมวไปฆ่าหมา

เก็บกฎมานานฟางเส้นสุดท้ายก็คือ
ไปวางยาเบื่อสุนัขตัวโปรดของลูกสาว
ตายไปอีกตัวทนไม่ไหวแล้วคราวนี้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปยืมปืนจากเพื่อนด้วยนะ

เห็นนางสุทัศน์นอนอยู่บนโซฟา
ก็ตะโกนบอกว่าอย่า

แล้วก็ใช้ปืนเจาะยิงจนเสียชีวิต

ก็ยิงไปด้วยจนเสียชีวิตไปอีกหนึ่งศพ
รวมเป็นสองศพสองสามีภรรยานะคะ

เดินกลับบ้านเพราะบ้านใกล้กันไง

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

จนสุดท้ายตำรวจเขาก็สืบจนรู้เรื่อง